คุณผู้ชมคะอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอจริง
มีข่าวในลักษณะแบบนี้ให้เล่ากันทุกวันเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนลำลูกกาคลองสี่จังหวัดปฐุมธานี
ประเด็นคือรถสิบล้อเบรกแตก
แล้วก็พุ่งไปชนรถที่เขาจอดเพื่อเตรียมที่จะกลับรถนะคะ
เหตุการณ์นี้รถเสียหายไปสิบเอ็ดคันนะคะ
จักรยานยนต์อีกสองคันค่ะ
โอ้โหดูสิคะ นี่ค่ะเห็นไหม
ฟอร์จูเนอร์เนี่ยพลิกตะแคงเลยอะขึ้นทางเท้าไปเลย
มีคนขี่แกรปด้วยกระเด็นไปนอนอยู่บนถนนนะคะ
หลายคันเลยนะคะที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้ก็คือมันตรงกับแยกกลับรถพอดี
ถนนลำลูกกาคลองสี่ปฐุมธานี

จักรยานยนต์สองคันคนบาดเจ็บห้าคนค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปวันนี้ค่ะ
ยังมีเศษซากของรถที่ถูกชนอยู่เลยค่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็เอาสีไปพ่นนะคะ
เนี่ยเห็นไหมคะเศษซากยังเหลืออยู่ ครับ
มีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะซึ่งคุยกับทีมข่าวของเราอะนะคะ
ศักดาบุญเปลี่ยนบอกว่าตอนที่กำลังทำงานอยู่

แล้วก็ได้ยินเสียงรถลากไกลเลยค่ะ

มีรถพลิกคว่ำถูกชนหลายคัน
แล้วก็วิ่งไปถามคนเจ็บที่รถตะแคงอยู่นะคะ
ก็ไปช่วยเปิดประตูเอาตัวออกมา

ผู้กำกับสพคูคศบอกว่า
นำตัวคนขับรถบรรทุกไปตรวจหาสารเสพติด
และไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
คนขับรถบรรทุกชื่อว่านายสันติเชียงนา
ปรากฏว่าตรวจวัดทั้งแอลกอฮอลทั้งสารเสพติด

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
และเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ

คือรถบรรทุกเนี่ยเขามีประกันชั้นหนึ่ง
ก็จะรับผิดชอบรถทุกคันที่ได้รับความเสียหาย
แต่เบื้องต้นเขาอ้างว่ามันเหมือนกับเบรกไม่อยู่